ธรรมดาโลกไม่จำวันนี้เศรษฐีป้ายแดงจะพาไปพบกับพ่อค้าขายปลาหมึกบด
ที่เขาใช้กลยุทธ์ง่ายๆที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดซื้อ แล้วจะพาไปพบกับเคล็ดลับและแนวคิดการเพิ่มมูลค่าหมูย่าง
จากอดีตเชฟเรือสำราญที่สร้างรายได้ให้กับตัวเขาหลักแสนต่อเดือน พร้อมพูดคุยกับเศรษฐีรุ่นใหญ่ที่เริ่มต้นชีวิตด้วยการทอผ้า
สู่เจ้าของโรงแรมราชาบุระโรงแรมที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่
ไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ

วันนี้ครับพี่ขอเริ่มต้นด้วยอาชีพที่ต้องเรียกว่าใช้ความ

ด อ๋อ บดจริงๆแต่มันยั่วยังไงคะ พี่คนนี้ครับเขามีฉายาว่า
ใช่แล้วที่ใครกันนะครับต้องสะดุดตากับลีลาของพี่เขาครับ
เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละวันนี้นะครับ

สวัสดีค่ะรับปลาหมึกแถวไหนดีคะ
สวัสดีครับ ผมเบียร์ภาคินอภิวราวุธาพ่อค้าขายปลาหมึก ร้านปลาหมึกบดรถลุงหนวดครับ
พ่อค้าขายปลาหมึกบดย่านมหาวิทยาลัยหอการค้า
ที่สร้างเอกลักษณ์ในการขายโดยการแต่งกายไม่ซ้ำในแต่ละวัน
จนทำให้ปลาหมึกบดของคุณเบียร์ขายหมดทุกวัน
ขอตัวตีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ

แต่งธรรมดามันก็ธรรมดามันก็เหมือนเจ้าอื่น
เราอยากเป็นปลาหมึกที่ใครก็ได้ก็มาขายปลาหมึกได้ เช่นเรา
แล้วก็จะมีคนที่เขาแบบเราต้องผ่านประจำอะ

เวลาผมขายเนี่ย character มันก็จะเปลี่ยน
อย่างเช่นผมเป็นรอพอเวลาไปเสิร์ฟผมก็
สวัสดีครับหรือไม่ก็หยิบนกหวีดมาเป่า
ผมใส่ชุดอย่างอื่นมันก็จะเป็นไปตามที่ชุดที่ใส่ครับ
ก่อนมาเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกบดผมก็ทำมาหลายอย่าง
นี่เป็นนักดับเพลิงของเอกชนนะครับแล้วก็อยากมีธุรกิจของตัวเอง
ก็มาขายปลาหมึกย่างแหละแต่ว่าเป็นปลาหมึกสด
ทีนี้มันก็ประสบปัญหาหลายอย่าง
วันหนึ่งก็ตัดสินใจเก็บเงินซื้อจักรยาน
หาข้อมูลทำการบ้านศึกษาอยู่ประมาณสามเดือน
มาลงเอยที่การเป็นพ่อค้าปลาหมึกบด
เป็นร้านของเราเคลื่อนที่ได้ไม่ต้องเสียค่าเช่า

ผมชอบกินแล้วก็มีวันหนึ่งผมก็กิน

ก็สั่งมาอีกจานนึงคนก็ชอบกินนี่
ก็เลยแบบพูดกับแฟนว่าเนี่ยจะเอาอันนี้จะเอาเนี่ยจะขายเนี่ย
เงินทุนก้อนแรกที่ผมลงทุนนะฮะรวมหมดเนี่ยหมื่น
ทุกวันนี้คืนทุนหมดแล้วครับคืนตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
ช่วงที่ผมพีคเนี่ยคนเยอะๆ สามพันหกร้อย บาทครับ
อะไรที่ทำให้มันน้ำขายดีผมว่าลูกค้าครับ
เราให้ใจลูกค้าเรามีบทสนทนาคุยเฮฮาตลก
ตรงนี้แหละคือทำให้ผมขายได้ผมไปไหนผมก็ขายได้
ปลาหมึกบดของผมดียังไงก็อร่อยไง
ปลาหมึกบดที่อร่อยรสชาติต้องเป็นยังไง
ได้ความรู้มาจากอาม่าอาม่าบอกว่าปลาหมึกที่ดีอะมันต้องหอมหวาน
ตัวมันต้องใสแล้วเวลามากินมันหอมอร่อย
นี่แหละครับผมก็ใช้ปลาหมึกตัวนั้นแหละมาขาย
ขายอยู่สองราคาเลยฮะตัวละยี่สิบบาทกับสี่สิบบาทแค่นั้นครับ
ปลาหมึกแถวไหนแพงสุดคะ
แถวนู้นนะครับ แถวเนี้ยถูก แถวเนี้ยถูก
เรียกว่าถ้าใครที่ได้มาอุดหนุนร้านหมึกบดรสลุงหนวด
นอกจากจะได้ความอร่อยของปลาหมึกบดแล้วยังได้รอยยิ้มกลับบ้านไปด้วยล่ะครับ
สำหรับใครที่อยากมากินปลาหมึกบดรสลุงหนวด
ให้มาที่มหาลัยหอการค้าแถวหน้ามอ
ตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะ
กล้าการันตีครับว่าปลาหมึกบดรสลุงหนวดร้านนี้
ใช้ของดีเกรดดีใส่ใจในการย่าง

สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นพ่อค้าปลาหมึก

เราให้ใจลูกค้าแล้วก็เราใส่ใจทุกขั้นตอนจริง
มันไม่เกี่ยวกับว่าผมขายได้วันละกี่บาท

ความสุขของผมคือรอยยิ้มของลูกค้า
มันได้มากกว่าเงินมันได้ใจลูกค้ามันได้รู้จักกัน
มันมีแต่มิตรภาพครับผม
ใครก็ตามแต่นะฮะที่อยากมีอาชีพของตัวเอง
ชอบอะไรให้ทำสิ่งนั้นก่อนครับ
เราจะไปทำสิ่งอื่นที่เราไม่ชอบมันยาก
ถนัดอะไรชอบอะไรทำสิ่งนั้นก่อน

โอ้โห
ยั่วบดบด ยั่ว costume แบบว่าแน่นเวอร์นะคะต้องหยุดดูแล้วก็อุดหนุนจริงๆนะคะ
นี่ทำเป็นเล่นไปจะบอกว่ารายได้วันหนึ่งสูงสุดของเขาคือสาม
พันบาท เดือนละเกือบแสนเลย เลย
และปลาหมึกของพี่เบียร์เขานะครับใช้ของดีนะฮะ
มีคุณภาพกลิ่นหอมรสชาติหวานหอมชวนรับประทานค่ะ
เอาละและใครอยากไปชิมปลาหมึกนะครับและอยากไปชมลีลาของพี่เขานะครับ
เชิญเลยฮะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ที่เขาปั่นขายอยู่แถวนั้นเอง
อร่อยกับปลาหมึกกันไปแล้วนะคะต้องไปหาเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อน
เพราะว่าใบตองจะพาไปกินน้ำหอมค่ะ

รู้แล้วรู้แล้วน้ำหอมที่ว่าเนี่ยคือมะพร้าวน้ำหอม
แน่เลยไม่ใช่อยากจะแนะนำว่ามันคือน้ำหอมที่ดื่มได้จริง
และนี่ค่ะพาทุกคนมาที่ร้านนี้เลยนะคะ
แล้วเห็นไหมคะเขากำลังหยดหยดหยดอยู่เนี่ยผสมอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดนะคะ
แต่เขาเอาน้ำหอมมาหยดลงไปผสมในน้ำ

อย่าไปหยิบน้ำหอมที่บ้านคุณผู้ชมที่ดูอยู่
อย่านะคะอันนั้นมันมีแอลกอฮอล์นะคะดื่มไม่ได้นะคะ
สำหรับหัวน้ำหอมดอกไม้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดสามกลิ่นนะคะ
ได้กลิ่นที่ถูกใจแล้วก็เทลงไปในแก้วที่เตรียมน้ำแข็งเอาไว้นะคะครับนั่นแหละ
คนคนคนให้เข้ากันรสชาติมันจะแบบหวานหวานละมุนแต่ที่สำคัญมากกว่ารสชาติคือกลิ่น
กลิ่นน้ำหอมมันได้กลิ่นน้ำหอมที่มันฟุ้งเตะจมูกนะคะ
และที่นี่เขาไม่ได้มีขายแค่เครื่องดื่มที่เป็นน้ำหอมอย่างเดียวนะคะ
มีอีกเมนูที่ขายดีมากก็คือเครื่องดื่มทำนายดวงชะตา

เมนูนี้นะคะไม่ได้มีน้ำหอมเป็นส่วนผสมแต่อย่างใด
แต่ว่าเขาจะมีก้อนก้อนที่ว่านี่คือก้อนทำนายดวงชะตา

สมน้ำเสร็จในแก้วเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนสีไปตามดวง
อย่างเช่นสีเหลืองก็ทำนายว่าการงานของคุณจะก้าวหน้า
หรือสีชมพูคุณจะสมหวังในเรื่องของความรัก
หรือสีม่วงก็จะมีชื่อเสียงและพลังอำนาจ
ส่วนสีฟ้านั้นก็จะเป็นเรื่องของการเงิน
เขาจะมีแผ่นเมนูมาให้เราอ่านเลยว่าเราชอบแบบสีไหนเรื่องอะไรเน้นยังไง
จะบอกว่าร้านนี้เขามีลูกเล่นจริงค่ะ
ทีเด็ดจริงนะทั้งน้ำหอมที่กินได้ดูดวงอีก
ไอเดียมันเลิศจริงแม่ต้องไปให้ได้เลย
ใกล้กับสี่แยกขวงสิงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองเจ้า
หรือจะสอบถามนัดหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้เลยนะเจ้า

วันนี้เป็นเรื่องของอร่อยเหมือนกันเลยนะคะ

ที่เปิดมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่คู่เมืองสงขลาเลยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปดูความเก่าของร้านนี้กันเลยค่ะ
พาลงใต้ไปจังหวัดสงครา

เพราะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
ที่นี่นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนาน
ที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
ซ่อนตัวอยู่ในย่านเมืองเก่าแห่งนี้

ลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้การันตีถึงความอร่อยแน่นอน
รสชาติอร่อย อร่อยมากตั้งแต่
ป้ากินตั้งแต่สมัย พ่อแล้วมารุ่นลูก อืมนี่จะไปกินรุ่น
นี่รุ่นหลานอีกแล้ว
นี่ยังไงล่ะครับเสียงยืนยันจากลูกค้าขาประจำ
ว่าแต่เอ๊ะอะไรนะ
ที่ถือเป็นเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวโกแบน
ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปถามคนนี้เลยครับ
คุณสุชาติรัตนคันทรงหรือโกแบนเจ้าของร้าน
ซึ่งโกแบนบอกกับเศรษฐีป้ายแดงว่า
สิ่งที่มัดใจลูกค้าคงหนีไม่พ้นก็มาวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวที่ยึดตำรับโบราณแท้ๆ
ซึ่งกรรมวิธีนี้เนี่ยถือเป็นสูตรลับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าจนถึงรุ่นโกแบนเลยทีเดียว
นับรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยปีเลยล่ะครับ
โอ้โหเมาแจ้ แม่เจ้าถ้าไม่อร่อยจริงอะไรจัง
คงมัดใจชาวสงขลาไม่ได้นานถึงหนึ่งศตวรรษขนาดนี้ล่ะครับ
ยังยังไม่หมดครับยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของทางร้านนั่นก็คือ
ลูกชิ้นไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูหรือเต้าหู้ทอด
ทุกลูกในร้านโกแบนปั้นเองกับมือเลยทีเดียว
ใครที่สายจนสนใจอยากไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
สามารถไปได้ที่แยกถนนรามันตัดถนนไซบุรีตรงข้ามสมาคมแต้จิ๋วสงขลา
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้เราจึงยกให้ก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองทรงครานั่นเองล่ะครับ
โอ้โหนี่บรรยากาศแบบนี้นี่ของชอบผมเลยนะครับ
คิดถึงตอนเด็กที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันแบบนี้ได้อารมณ์มาก
แล้วก็ลูกชิ้นของเขากับเต้าหู้ทอด
โกแบนเขาทำปั้นแบบลูกต่อลูกปั้นด้วยมืออยู่เลยนะคะ
แบบนี้อยากจะปักหมุดแล้วตามไปกินเลยค่ะแม่เนย
ตามไปเลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณนะคะ
ตั้งอยู่แยกรามันตัดถนนไซบุรีนะคะ
เกิดว่าไปไม่ถูกนะคะ สามารถสอบถามเส้นทางได้

และยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ

เจ้าเด็ดนะฮะย่านถนนสงประพา
ใช่ค่ะร้านนี้คือเลิศมาก

ถึงขั้นคนต่อคิวตั้งแต่แบบ

เขาได้ฉายาว่าบัวรอยร้อยคิวค่ะ พามาที่นี่เลยนะคะ หนึ่งร้อยคิวเลย
ร้านบัวลอยไข่หวานปิ่นเจริญสามค่ะบัวลอยเจ้าดังนะคะ
อยู่หน้าหมู่บ้านปิ่นเจริญสามเขตดอนเมืองนะคะเขาเปิดให้จองบัตรคิวแค่ห้าสิบคิวต่อวันนะ
อ่าแล้วก็จำกัดนะคะแค่คนละสิบชุดเท่านั้น
คุณลุงบอกว่าเขาทำกับคุณป้าสองคนค่ะก็เลยทำได้แค่วันละแบบสามร้อยถึงห้าร้อยชุดค่ะ
เท่านั้นไม่เกินนี้นะคะต้องซื้อกลับอย่างเดียวไม่มีโต๊ะนั่งทานด้วยนะ
นี่ขนาดไม่มีโต๊ะลูกค้ายังเยอะขนาดนี้เลย
การันตีความอร่อยเพราะว่าเขาเปิดขายมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้าที่จะมาทำบัวลอยเนี่ยนะคะเคยทำมาแล้วหลากหลายอาชีพเลยค่ะ
แต่ก็มาลงเอยที่เจ้าบัวลอยไข่หวานนี่แหละค่ะ
เพราะเขาบอกว่าอุปกรณ์มันไม่เยอะดีค่ะแล้วกำไรก็ดี
จุดเด่นของที่นี่คือการทำบัวลอยแบบสดนะคะ
สังเกตไหมคะว่าบัวลอยร้านนี้เขาจะใช้เป็นอุปกรณ์ที่กด
และวัตถุดิบที่ใช้ทำบัวลอยนะฮะก็สดใหม่วันต่อวันเลยนะครับ
อย่างตัวอย่างแป้งเขาก็ใส่สีจากธรรมชาติอย่างเช่น

และสีชมพูจากบีทรูด
ส่วนน้ำเชื่อมนะครับเป็นน้ำเชื่อมใบเตยนะฮะ

กว่าจะมาเป็นบัวลอยแต่ละถ้วยเนี่ยนะฮะเรียกว่าลูกค้าติดใจและคิวยาวอย่างที่เห็นนี้ทุกวัน
ใช่ค่ะต้องเรียกว่าเป็นบัวลอยยืนหนึ่งจริง
มากนะคะทำใหม่สดสดหม้อต่อหม้อ
ลูกค้าก็เห็นแล้วก็มั่นใจในความสดสะอาดแล้วก็อร่อยตรงนี้แหละ
เป็นจุดขายแล้วราคาก็ไม่แพงถ้าใส่ไข่หวานนะคะยี่สิบห้าบาท
เปิดห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะฮะแต่รีบไปก่อนเปิดร้านสักหน่อยนะครับ
ฉะนั้นคิวจะเต็มและจะอดกินนะจ๊ะ อดจ้ะ
วันนี้จะพาไปหาพ่อค้าขายหมูย่างที่เขามีรายได้เดือนละเป็นแสน
โอ้พี่คนนี้เขามีดีกรีเป็นถึงเชฟบนเรือสำรานมาก่อน
แล้วก็ผันตัวมาเปิดร้านที่มีชื่อว่า
ร้านมหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุก โอ้ โอ้
มาก ชื่อแบบว่า คือยังอลังการขนาดนี้ ชื่อก็อร่อยแล้วนะ
ใช่ไหมคะอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงขายได้เป็นแสนแบบนี้
ไปเจอพี่โดมพร้อมกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับอ่าผมโดมการันศรีประเสริฐนะครับผม
เจ้าของร้านมหาศาลหมูย่างรสเด็ดเผ็ดไฟลุกสาขานวลจันทร์ครับ
ตอนที่มีโอกาสได้ไปทำงานเรือสำราญนะครับ
โปรตุเกส สเปน อิตาลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
แล้วก็ขึ้นญี่ปุ่น ไป阿拉สก้า

ด้วยความส่วนตัวผมชอบทานเผ็ดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยลองลองคุยกับเพื่อนว่า
ถ้าเราทำเป็นหมูปิ้งแบบเผ็ดใส่พริกลงไปเนี่ยจะ

ก็เลยลองมาทำทานดู

แล้วเขาก็บอกว่ามันแปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจตัวนี้ครับ
ตอนแรกเรากะที่จะ

เพื่อที่จะให้คนที่เขารับเราไปต่อเนี่ย
ถ้าเขาขายได้ถ้าเขาสร้างเป็นอาชีพได้
เขาอยู่ได้เราก็ก็อยู่ได้

ก็จะเป็นขั้นตอนการที่เรา
หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับ
เราก็จะมาเสียบนะครับเป็นไม้
เราจะมีแบบที่เสียบแล้วก็ลงแพ็ค

เพื่อที่จะรอขายส่งให้กับลูกค้าได้

ราคา สี่ร้อย บาท
ขายปลีกหน้าร้านก็ สิบสอง บาทครับ
หลังจากที่เราเสียบหมูนะครับผม
เสร็จแล้วเราก็จะมาแพ็คอย่างนี้นะครับ
แล้วก็จะมาเก็บไว้ในตู้ฟรีซนะครับ

ก็เลยส่งผลให้ให้ยอดขายเราเนี่ยมัน
มันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ

เพราะว่าหนึ่งคือที่ร้านเราก็ไม่ได้มีที่จอดรถ
ผมพยายามจะทำให้มุมมองความคิดเกี่ยวกับหมูปิ้งเนี่ย

ก็คือ เมื่อมันมีรสเผ็ดขึ้นมา
เราก็ไม่ได้จะขายแค่ตอนเช้าอย่างเดียวแล้ว
เราสามารถขายเป็น มื้อกลางวันก็ได้
มื้อเย็นก็ได้ มื้อดึกก็ได้ครับ ก็เลยคิดว่าตีตลาดแบบนี้เรา
เราทำการตลาดแบบนี้เราโฆษณาออกไปให้เขาได้รู้แบบนี้
เพื่อที่จะทำให้ มุมมองของธุรกิจหมูปิ้งของของเราเนี่ย
มันมันไม่เหมือนที่อื่น
โอ้โห คุณโดมฮะ
ทั้งขายทั้งวันเช้ายันดึกเลยนะฮะแล้วหมูปิ้งของคุณโดมนี่บอกเลยว่า
น่ากินมาก แบบนี้เลยนะ น่ากินมากค่ะ
พี่โดมเขาทำให้หมูย่างที่ดูธรรมดาธรรมดามันไม่ธรรมดานั่นเอง
คือเขาเพิ่มเรื่องของความเผ็ดร้อนจากพริกจินดา
ให้หมูย่างมันแบบมีรสชาติที่มันแปลกใหม่นั่นเอง
พอลูกค้าได้มาทานเอาติดอกติดใจจนสร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมลองดูแล้วเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้
ค่ะเรียกว่าสุดยอดจริงนะพี่โดมแม่ตามไปชิมแน่นอน
เพราะว่าแม่ชอบแบบแซ่บแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้นะ
เล่าข่าวกันมาเยอะแล้วขอพักไว้จิบน้ำนิดนึงนะคะ
พักแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้าเศรษฐีป้ายแดง
ยังมีเรื่องราวดีอีกเพียบเลยค่ะ
เคยไปใช้บริการแล้วก็ได้เห็นว่าเขาตกแต่งแล้วก็ดีไซน์โรงแรมอะค่ะ
ให้เป็นในรูปแบบของโอ่ง

คำว่าราชาบุระก็เปรียบเสมือนเมืองแห่งพระราชา

พอมาได้ยินการออกข่าวว่าโรงแรมราชาบุระ
แต่ว่าการโปรโมทของโรงแรมเป็นอัตลักษณ์สวยมาก
ก็อยากจะมีเวลาว่างสักวันสองวัน
วันไหนวันดีลองพาครอบครัวไปเที่ยว

นะครับแล้วก็จากปากที่ว่าคนมาทานอาหาร
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารด้วยเห็นเขาพูดกันนะฮะ
เคยมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาใช้บริการแล้วแล้วเล่าให้ฟังว่า
บรรยากาศริมน้ำดีครับ
ห้องพักสวยอาหารอร่อย
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่พัก
ที่อยากจะพาครอบครัวมาพักผ่อนแบบชิว
อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพมหานคร
และมีบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก

เพราะวันนี้จะพาคุณผู้ชม
เดินทางมาที่เมืองโอ่งมังกร
จังหวัดราชบุรีนั่นเอง

ในจังหวัดราชบุรีเวลานี้
คงต้องยกให้กับโรงแรมราชาบุระ
ที่ชูอัตลักษณ์ความเป็นเมืองโอ่งมังกรได้เป็นอย่างดี
ด้วยการดีไซน์เส้นลายโค้งเว้า
ถ่ายทอดผ่านการตกแต่งตัวอาคาร

ที่ปรากฏให้เห็นทั่วทุกจุดของโรงแรม
เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะวัฒนธรรม
ลักษณ์ท้องถิ่นของคนราชบุรีเอาไว้ด้วยกันอย่างดีเลยทีเดียวครับ โรงแรมราชาบุระที่ราชบุรีแห่งนี้
เป็นโรงแรมแขกบ้านแขกเมือง
ในแบบรักเชอรี่ที่สามารถสัมผัสได้ในราคาที่ไม่แพง

เราดูจากวัฒนธรรมในห้องเรื่องของภาพวาด
การปั้นดินที่มาจากศิลปินแห่งชาติ
โดยแต้มจุดสีต่างที่เป็นวิถีชีวิตของคนราชบุรี
แม้แต่ในตู้เสื้อผ้าก็ทำเป็นรูปโอ่ง
หัวเตียงก็ทำเป็นรูปหาย
ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเป็นอัตลักษณ์
และดูเส้นโค้งต่างดูสีของดิน
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัส
มาดูว่าโอ่งเป็นยังไง

สวยไหมฮะ แค่เห็นบรรยากาศของโรงแรมนะ
แม่อยากจะพักแบบว่าพาลูกไปเที่ยวแล้วอะค่ะ

เพราะว่านอกจากบรรยากาศที่แบบสุดยอดแล้วเนี่ยนะคะ

หรือว่าของดีประจำจังหวัดราชบุรี
มาสร้างให้เป็นอัตลักษณ์ของโรงแรมเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งดีไซน์เลยผมบอกคุณสองคนแล้วครับว่า
ไม่มีทางผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะแต่รู้ไหม

ก็คือเดิมก็จากพ่อแม่ก็เป็นโรงงานทอผ้า ทอผ้าครับ ทอผ้าพื้น
เมืองค่ะครับโรงงานทอผ้าก็ที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกันครับค่ะ

ก็ยังทอผ้าอยู่แต่เป็นทอผ้าภูรี

หนูกลัวร้องเพลง นี่ใบตอง
ก็ช่วงนั้นยังพอทำได้เนื่องจากว่า ระบบการภาษี
เขาจะไม่นำเข้าไงเพิ่มภาษีแพง
ฉะนั้นโอเคเมืองไทยทำได้หลังจากที่โลกเปลี่ยนแปลงไป
นี่เป็นโลกเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของภาษีเรื่องอะไรทั่วไปหมด
ก็จะเป็นปัญหาแล้ว มีการนำเข้ามาแต่นั้นในเมืองไทยก็คงจะลำบาก
สู้กับของ ของจีนของได้ได้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ
แล้วพอดีก็ช่วงน้องชายอยากได้ก็เลยขายให้น้องชายไปค่ะอ่า
แต่ทอผ้าไทยยังทำอยู่นะครับผ้าไทยยังทำอยู่
พอขายโรงงานโพลีเอสเตอร์ไปแล้ว อ่าก็มาทำก่อสร้าง มาทำก่อสร้างอีก
สร้าง มาทำก่อสร้างสร้างเป็นหมู่บ้าน ครับ โอ้โหยังไงคะ ค่ะ อืม
หมู่บ้านชื่อ The Flow อ๋อสร้างเพื่อให้ลูกจะได้เป็น advance ในการก่อสร้าง
เป็นนักพัฒนาสังหา เหมือนเขาก็จะได้ทำต่อจากไทยอีกทีนึง ใช่
พอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อายุมากขึ้นแล้วจะอยู่บ้านเฉยไอ้ที่
ดินแปลงเนี้ยแปลงของโรงแรมเนี่ย ประมาณสี่ไร่กว่าซื้อมานานแล้วก็ ครับ
ตั้งใจจะทำบ้านอยู่แล้วให้ลูกลูกอยู่ค่ะทำเป็นคลับเฮาส์
ทำไปต่างๆมีสระว่ายน้ำแต่ที่พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแกบอกว่า
คนเราต้องมีตัวตนอะแกบอกต้องมีตัวตนเราอยู่เฉยไม่ได้
ฉันต้องทำอะไรทุกอย่างก็เลยขยันทำต่อมาไงอืมมาทำมาก็เลยมาทำโรงแรม
เนื่องจากว่าก่อสร้างเสร็จปุ๊บพนักงานที่ก่อสร้างตามมาเนี่ย
ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องห่อพิ้วกับนายนะมาสร้างโรงแรมต่อครับ
โรงแรมก็ต้องสร้างให้แปลกไม่เหมือนกับใครสร้างสิ่งที่ไม่เหมือน
เพราะถ้าเหมือนแล้วมันขายยาก แล้วก็เป็นการสร้างให้ราบรี มีโรงแรมอัตลักษณ์
เพราะว่าที่อื่นมีหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็เลยสร้างมาเพื่อสร้างให้จังหวัดราบรีมีชื่อเสียงด้วยไง
สร้างก็ประมาณก่อนปีห้าห้าเก้ามั้ง ปีห้าเก้าแล้วเสร็จ ช่วงปีไหนคะ
หกสองพอดี ก็เจอโควิด หกสอง พอดีเลย
ค่ะแล้วทำยังไงอะเปิดโรงแรมมาปั๊บเจอโควิดปุ๊บเลย
เปิดมาเจอปั๊บเหลือก็ ก็พักไป
พักเลยค่ะ ยาวเลย ตอนนั้นดู เวลาดูไม่เครียดตอนนั้นเครียดไหมฮะมาอยู่ดี

ใช่เราเราจัดการยังไง
มันก็พอมีเงินไงก็จ่ายพนักงานไป
ต้องบอกว่ากว่าคุณอาจะมาถึงจุดนี้นะคะเรียกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อยากรู้ว่าการทำโรงแรมมีความพิเศษแตกต่างนะคะ
ยังไงบ้างคะอยากให้คุณอาช่วยเล่าความพิเศษตรงนี้หน่อยค่ะ
คือโรงแรมนี้การก่อสร้างเนี่ยมันก็จะ เป็นโรงแรมโอ่ง
โรงแรมโอ่งโรงแรมโอ่งตอนนั้นเลือกที่จะใช้ของดีของราชบุรี
ก็คือโอ่งราชบุรีมามาเป็นเป็นธีมหลักของโรงแรม
มันเป็นเรียกแอปแซกอะ มันจะดูยากนิดนึง
เรื่องของสีสันสีสันของดินเนี่ย
ดินโรงสีแดงๆอะโรงแรมเราก็ทาด้วยสีแดง
ค่ะมีใครช่วยมาออกแบบไหมคะ ก็อาจารย์เอกพงศ์ตรีโต
ช่วยกันออกแบบเลย เขาเป็นออกแบบโดยตอนนั้น
น่าจะน่าจะนโยบายรัฐหรือไงเขาก็ไปถอดรหัส
แต่ละแต่ละจังหวัด มีอะไรดีมีอะไรดี มันมี
โอ่งเนี้ยแล้วสายน้ำที่คดโค้งสวยงาม
ใช่ไหมแล้วชีวิตชีวิตความอยู่ของชาวราชลีที่เงียบสงบ
ครับ อ่าที่มาที่ไปแล้ววัฒนธรรมต่างๆเริ่มมาเป็นสร้างระบบโรงแรมราชพฤกษ์ขึ้นมา
ไว้ตรงนี้แหละ แล้วดีไซน์ในห้องพักของโรงแรมของคุณอาเป็นยังไง โอ้เป็นแอบแสกก็หมดอะตั้งแต่หัวเตียงจะ เป็นรูปของไห ใช่ไหม้ ตู้เสื้อผ้าเป็นโอ่งแต่ไว้น้ำนี่ ค่ะ โอ
ปูกระเบื้องแบบก้นโอ่งนะ อ๋อก็คือไม่ได้เป็นเหลี่ยมๆเหมือน ไม่ใช่แบบนั้นถูกไปแพงที่สุดสร้างยาก
สุด ศูนย์ปูเวทนั้นอาจจะประมาณสักสี่แสน
แต่มาปูไปก้นโอ่งล่อไปเกือบล้าน

เดี๋ยวพาไปดูดีไซน์ห้องพักแต่ละโซนฮะ
ว่าจะมีความสวยงามแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
สำหรับห้องพักของโรงแรมราชาบุระนั้น
จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสิบหกห้อง
แบ่งเป็นสามโซนให้เลือกตามความชอบ
โซนแรกที่จะพาไปรู้จัก
ก็คือห้องซูพิเลียเป็นอาคารห้าชั้น
ห้องพักพร้อมระเบียงที่มองเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตก
บริเวณทิวเขาต้นนาวศรีสุดยอดไปเลยล่ะครับ

วิลล่าสุดหรูที่มาพร้อมอ่างจากุซี่ส่วนตัว
สำหรับผู้ที่อยากมาพักผ่อนและอยากนอนแช่อ่างจากุซี่
และได้สปาไปในตัวแค่นึกก็ฟินแล้วล่ะครับ
ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะโซนสุดท้ายจะเป็นห้องพักแบบวิลล่า
มีการดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรานอนอยู่ในโอ่งสามใบซ้อนกัน
พอเปิดหลังห้องไปก็จะเจอกับสระว่ายน้ำดีไซน์คดเขียว
เสมือนสายน้ำแม่กรองที่หล่อเลี้ยงผู้คนในจังหวัดราชบุรีนั่นเองล่ะครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนไหนของโรงแรม
ก็จะมีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งด้วยการดีไซน์จากโอ่งที่ไม่หลุดคอนเซปต์ของโรงแรมเลยจริงๆครับ
สวยมากเลยค่ะเห็นแล้วไม่ต้องอยากจะลงไปว่ายน้ำอยู่ในสระสักสองสามชั่วโมงนะคะ
แต่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราอยู่กับทายาทของคุณอาอีกหนึ่งท่านนะคะ
ต้อนรับคุณชลิตพงศ์หรือว่าคุณบ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบ๊อบเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ช่วยเหลือในการดูแลเรื่องของการออกแบบด้วยไหมคะคุณบ๊อบ สวัสดีครับ
เรื่องของกลยุทธ์ของโรงแรมด้วยไหมคะด้วยครับดูแลอะไรบ้างคะคุณบ๊อบ
ครับ ก็ผมก็ดูตั้งแต่สมัยตอนก่อสร้างเลยครับ ก็จะ มี ก็จะประสานงานกับพวกแบบแล้วก็ประสานงานกับ ค่ะอ๋อช่วย ก่อสร้างดู ก่อสร้าง
บริษัทผู้รับเหมาครับ ยากมากเลยครับเพราะว่า ยากไหมคะเรื่องคุมแบบเนี้ย
แบบค่อนข้างที่จะมี detail เยอะมากแล้วก็มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่มันไม่เหมือนกับตอนที่
เราทำการสร้างบ้านใช่ครับและอย่างที่คุณอาบอกสระที่ปูกระเบื้องเป็นรูป
ราชบุรีก้นโอ่งเลยอันนั้นมีปัญหาในตอนก่อสร้างไหมครับไม่มีครับอันนั้นเป็นช่างที่
ถนัดในการปูสระลวดลายสระครับก็ออกมาตั้งใจ เหมือนที่เราตั้งใจให้มันเป็นลวดลาย สวยมาก
มีความเป็นโอ่งแบบนั้นเลย คือได้ดั่งใจ จะบอกนะครับว่าความพิเศษของที่นี่นะครับ
ก็พิเศษ พิเศษยังไงครับคุณบ๊อบ ใช่ ก็คุณพ่อครับ
ตั้งใจที่จะใช้ของดีของราชบุรีครับก็จะมีเป็นเต้าหู้ดำครับ
เป็นของดีที่อำเภอโพธาราม คุณพ่อก็จะเอ่อ ค่ะ
วางแผนกับทางฝ่ายครัวครับให้เอาเต้าหู้ดำเนี่ย
ออกมาเป็นออกมาเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของที่โรงแรมให้ได้
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นชัยโป๊ชัยโป๊หวานค่ะครับแล้วก็เต้าหู้ดำ
ทำไมถึงดำอะครับเต้าหู้ มันจะเป็นการเอ่อ
ผลิตเต้าหู้ครับแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำพะโล
ของพะโลครับก็จะเข้าไปในเนื้อเต้าหู้
หู้จะมีกลิ่นพะโลอันนี้อันนี้หนูเคยทาน
ก็เลยเป็นเต้าหู้ดำใช่ก็เลยเอามาประยุกต์ก็คือ
เอาของดีของจังหวัดราชบุรีมาไว้ทั้งหมดอยู่ในโรงแรมเลย
แล้วอย่างนี้หลังจากที่โรงแรมกลับมาเปิดเนี่ยค่ะไม่ต้องทราบมาว่า
พนักงานต่างต่างก็เป็นคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเองด้วยใช่ไหมคะ ใช่
ทำไมถึงเราต้องเอาคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะเพราะว่าความตั้งใจแรกของเราครับ
เราอยากสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยครับเวลาเรารับพนักงานเนี่ย
เราจะ พัฒนาจากคนในพื้นที่ก่อนแล้วก็ต่อมาจะเลือก แอตติจูดครับ
พนักงานที่ราชบุระทุกท่านเนี่ยเขามีความรักในท้องถิ่นนะ
เขาอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเยอะพอนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
เขาบริการ ดี มากในการ ด้วยใจ ใช่ครับ ก็ ภูมิใจ อืม เต็มที่เลย
อนุญาตถามคุณอาว่าหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดนะคะโรงแรมก็ปิดตัวไป
แต่พอกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเราใช้กลยุทธ์อะไรคะ
ในการมัดใจลูกค้าให้ลูกค้ากลับมาใช้โรงแรมของเราค่ะ
กลับมาติดตามเรื่องราวของโรงแรมราชาบุระจังหวัดราชบุรีที่ชูของดีอย่างโอ่งมังกรมาเป็นจุดขายจนได้รับฉายาว่าโรงแรมโอ่งกันต่อเลยครับ
ขออนุญาตถามคุณอาว่าหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดนะคะโรงแรมก็ปิดตัวไป
จริงการทำธุรกิจเนี่ยนะ ถ้ามันลดราคามันก็เหมือนไม่มีคุณค่าไง ค่ะ
ฉะนั้นเราเองก็เป็นไม่ได้ลดราคาโรงแรมเรายังราคาคงเดิม
แต่เราเพิ่มคุณค่าของมันอะ อืมยังไง
คุณค่าโดยการที่ว่ารักษามาตรฐานการ เรื่องของโควิดให้มากขึ้น

แล้วก็ทำสิ่งที่ให้ลูกค้าคุ้มค่ามากขึ้น
ให้เขามาแล้วเขาได้บริการที่ดี

แล้วก็มั่นใจว่ามาโรงแรมเราปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดแน่นอน
ธุรกิจที่เราทำอยู่เราไม่ได้ลดราคา
เพราะไปแข่งขันกันมากแล้วผลสุดท้ายธุรกิจจะอยู่ไม่ได้
อันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด

เพิ่มคุณภาพเข้าไปให้กับผู้ที่มาพักอาศัย
สิ่งที่คุณอาทำนี่เรียกว่าเป็นแบบทำให้เมืองราชบุรีเนี่ยเรียกว่าแบบมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์

ฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ใหม่ค่ะ
ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงหรือว่ามีไอเดียยังไงที่ควรจะมีบ้างค่ะ
สมมุติว่าเราอยากทำอันนี้เราเรายังไม่ต้องรีบลงมือทำ
เราศึกษามันอย่างจริงจังก่อนว่าเราชอบมันไหม
อนาคตเราอยู่กับมันไปอีกหลายปีเราสามารถอยู่กับมันได้ไหม
เราก็กล้าครับเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราศึกษาแล้ว
เราลงมือทำเลยแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันจะรับลื่นตลอดครับ

สั่งสอนลูกหลานหน่อยครับ ยังไงดีคะฝากถึงเยาวชนรุ่นใหม่
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองต้องมีต้องทำไงบ้างครับ มันมีอยู่

พูดจริงมันก็เหมือนกับว่า

นี่ในพุทธศาสนานี่สำคัญมากเลยนะครับ

ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาไงฉันทะความชอบมันก่อน ค่ะ
ริยะอดทนหา จิตตะเอาใจใส่ ครับ ในคำสอนของพระเจ้าก็มีอยู่แล้ว
ไม่อยากจะเทศเลยนะ ใช้ได้เลย โอ้ยครับ เอามาใช้ได้นะคะ

เลยแหละ นั่นแหละค่ะ ใครที่ดูอยู่แล้วสนใจอยากจะเข้าพัก สุดยอดจริงๆ
ไปพักที่โรงแรมติดต่อช่องทางไหนได้คะครับครับ
ก็ได้ทุกช่องทางเลยครับมีทางเฟซบุ๊คครับ
เป็นเพจของทางโรงแรมนะครับแล้วก็ทาง ไลน์ Official ของทางโรงแรมราชบุรีนะครับ
หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับเป็นเบอร์ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้า เก้าครับ
คิดนะครับว่าจากไอเดียเริ่มต้นนี่คือหอพักธรรมดานะครับ
จะกลายเป็นโรงแรมที่อัตลักษณ์โดดเด่นได้ถึงขนาดนี้นะครับ
อย่างที่คุณอายกับคุณบ๊อบบอร์ดครับทำในสิ่งที่เราชอบนะฮะแล้วก็รักมันนะครับ
ทำให้เต็มที่เจออุปสรรคก็อย่าไปท้อถอยนะครับ
ว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมาต้องคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะฮะ
อย่างเช่นโรงแรมราชาภูระเป็นตัวอย่างนะครับ

ค่ะวันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานะคะต้องขอขอบคุณคุณอาและคุณบ๊อบมากมากนะคะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะขอบคุณ

ขอบคุณค่ะ ครับ